คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะมีชายชาวคูเวทนั่งแท็กซี่จากพัทยาเข้ากรุงเทพ
รถเสียบนมอเตอร์เวย์กู้ภัยก็ไปช่วยตำรวจก็พยายามจะไปช่วย
กลับไปกลับมาแล้ววิ่งหนีอยู่เป็นชั่วโมง
ไม่ยอมให้ช่วยหรืออย่างไรแล้วทำไมต้องหนีด้วยนะคะ
ตำรวจสพบังปะกงพร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ชายคนนี้วิ่งไปวิ่งมาอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์
ช่วงขาเข้ากรุงเทพในพื้นที่อำเภอบางปะกง
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้น
กู้ภัยก็ช่วยกันเห็นไหมคะช่วยกันตามหา
ชายชาวต่างชาติคนนี้ก็วิ่งอ้อมหลบกู้ภัย
ปีนรั้วกลับเข้าไปในมอเตอร์เวย์อีก
แล้วก็วิ่งข้ามถนนไปฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
แล้วก็ปีนรั้วออกไปถนนเรียบมอเตอร์เวย์
หายเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงตัวเดียว
แล้ววิ่งไปวิ่งมาหนีแบบหนีทำไม
จริงแล้วคือกู้ภัยกับตำรวจตั้งใจจะไปช่วยนะคะ
ทีนี้คนในหมู่บ้านคนในพื้นที่ก็ช่วยกัน
สุดท้ายเจอเขาอยู่ในทุ่งนาตรงกันข้ามหมู่บ้าน
เกลี้ยกล่อมให้คุยกันเขาขอดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเสร็จอารวาสต่อไม่ยอมคุยด้วย
แล้วพยายามจะเดินหนีเหตุการณ์มันเลยวุ่นต่อค่ะ

โอเคโอเค โอเค โอเค ลินะ
วิ่งไปฝั่งนู้น
โอเค Water ทิ้ง

อัลลาวาสอย่าจับผม

นู่น ฮะ กูเวต กูเวต เอ้า
คือโวยวายตลอดเวลาน้องคิงแล้วตรงนั้นมันมีคูน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ลงไปในน้ำพยายามจะว่ายน้ำแต่ว่ายไม่ไหว
สุดท้ายกู้ภัยอาศัยจังหวะที่ชายชาวต่างชาติคนนี้เหนื่อย

ก็จากการพูดคุยเลยได้ข้อมูลมาว่าเขาเป็นชาวคูเวตนะคะ
มาจากพัทยาเดินทางเข้ากรุงเทพ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลย

พาไปสงบสติอารมณ์ที่สพบางปะกง

ผู้ชายคนนี้นั่งแท็กซี่จากพัทยาจะเข้ากรุงเทพ

จอดอยู่ข้างทางรอกู้ภัยมาช่วย

ผู้ชายคนนี้เหมือนตกใจอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
วิ่งข้ามถนนกลับไปกลับมา
สัยแบบนี้เอ๊ะพาสปอร์ตเขาหมดอายุหรือเปล่า

หรือมันต้องมีอะไรผิดกฎหมายใช่ไหมน้องคิง

เลยหนีไปเรื่อยเลยนะคะนี่ยังดีนะไม่โดนรถชนเข้าอะ ใช่ครับ
สุดท้ายเดี๋ยวรอให้สงบสติอารมณ์
แล้วก็สอบปากคำพูดคุยเพิ่มเติม
ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะหนีทำไม
ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าหนีทำไมนะคะอยู่ที่โรงพักอยู่ค่ะ
ถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่รู้ว่าจะไปหยุดตรงไหนด้วยนะฮะ ค่ะ